นี่เดี๋ยวพาไปดูการแข่งขันที่มันสนุกสนุก

แต่แข่งบุญวาสนานี่แข่งไม่ได้จริง
เอ้าไปดูกันหน่อยนะครับว่าเขาแข่งขันกันสนุกสนานขนาดไหน
จะบึดจะบึด โอ้โห นี่

ถ้าใครเนี่ยมือไม่พายแล้วก็เอาเท้าราน้ำ

นี่เอามือพายอย่างเดียวนะคะ ถูกต้องครับ

เอามือนั่นแหละครับพายไปจ้ำไปจ้ำไป
เป็นการแข่งขันเรือพายตลาดน้ำดำเนินสะดวกอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
ที่นี่เขามาแข่งขันเรือพายกันแต่ว่าเขาลืมเอาไม้พายมาก็เลยต้องใช้มือนี่แหละครับ
นี่ไงไม่ได้ลืมเอาไม้พายมาเขาพายแบบนี้เขาแข่งกันแบบนี้
แล้วเขาต้องพายแบบโค้งอย่างนี้ด้วยเหรอคุณ?
ไม่อันนี้ผิดทางน่าจะเข้าข้างก่อนหมดแรง

เขาจัดสรรงานนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกเนี่ย
ได้มาร่วมกิจกรรมกันมาลงแข่งขันกัน
อันนี้ก็คือสนุกมากเลย ใช่ครับ
เขาไม่ใช้ไม้พายครับเขาใช้มือนี่แหละครับ
มือใครใหญ่มือใครยาวก็สาวได้สาวเอาก็จะไม่
ไม่เกี่ยวพายได้พายดีเพราะว่ามันได้เปรียบกว่าคนอื่นเขา
นี่ดูสิครับจำไปจำไปบึดบึดบึดบึด
โอ้โหชำนาญจริงนะแต่ละคนเนี่ย
สุดยอดเลยแต่ว่าก็มีอยู่คนหนึ่งครับ
เรียกได้ว่ามาแบบเหนือเหนือหรือว่าใต้ก็ไม่รู้

เอาไปดูกันหน่อยว่าทำไมถึงพายแล้ว
เรือถึงออกมาเป็นแบบนี้ครับ
โอ้โห นี่ดูดูกล้องซูมเข้าไปใกล้ๆ

ลุงบอกแบบนี้ไม่ไหวพายธรรมดาไม่ได้
ต้องแปลงร่างกลายเรือให้เป็นเรือดำน้ำ
คุณลุงเขารู้ไหมว่าเขากำลังจะจมอะค่ะ

พอมุดลงไปแล้วมันจะมีท่อพ่นออกมาเป็นในตัสเหมือนกับในหนัง คุณอุ้ยคุณคุณลุงมีการติด
กล้องหน้าเรือด้วยนะคะ ก็บอกแล้วไงเนี่ยเขากดปุ่มแล้วก็แปลงเรือปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบในหนังอะ
แล้วเดี๋ยวจะจมลงไปในน้ำแล้วก็เป็นเรือดำน้ำแทน

เข้าร่มแล้วใช่ไหมยังไงล่ะคุณลุงค่ะ
บอกไปไปไปยังยัง
ยังยัง ยังไม่มีใครมาช่วยลุงอีก ลุง

อยากรู้ว่าตอนนี้คุณลุงอยู่ที่ไหนอะคะ

ตอนนี้คุณลุงเนี่ยลงไปอยู่ในโลกบาดาน

จอดเรือขึ้นฝั่งเทียบท่าไปเรียบร้อยแล้วคุณลุงบอกไม่ไม่แข่งต่อนะ เหนื่อยแล้ว
ก่อน เออรู้พายพาย
ไม่ใช่ว่าเป็นอะไรนะพายไม่ดีหรืออะไรนะ

ไม่ใช่แหมแต่จังหวะเรือของคุณลุงก็เป็นอย่างนี้
ไงแล้วสุดท้ายลุงบอก

ก่อนที่จะแข่งขันคราวหน้าคุณลุงครับ
ใส่ห่วงยางด้วยนะคะ เช็คสภาพเรือ
แล้วก็อย่าลืมนะครับใส่เสื้อชูชีพด้วย
ทางที่ดีใส่ห่วงยางก็ดีนะฮะ นี่ไงกลมๆข้างหลังอะอันนั้นอะไรอะ
ห่วงยางมีรูไม่ช่วยแต่ห่วงอยู่นะคุณลุงนะ

คุณลุงเขาสบายดีก็แค่มันจมค่อยลงไปแบบนี้
แล้วก็สุดท้ายก็ขึ้นฝั่งได้สบายนะครับ
ไม่ต้องห่วงสุขภาพ ครับ นี่เป็นสีสันของการแข่งขันนะครับ เอามาให้ดูกันแบบนี้ คุณลุงจังเลย น่ารักค่ะ
ทุกการแข่งขันก็จะมีสีสันอะไรแบบนี้ให้เราได้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กันไปนะคะคุณผู้ชมค่ะ